ถึงการตัดสินใจผ่าตัดยกใบหน้าของคุณสุรชัยสมบัติเจริญ
ซึ่งปัจจุบันนั้นการทำศัลยกรรมก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
หลายคนก็ไม่ได้ปิดบังว่าทำ
ในกรณีของคุณสุรชัยก็ทำกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
แต่ว่าปัญหาที่พบก็คือมีคนจำนวนไม่น้อยครับ
ไปทำกับแพทย์หรือว่าสถานพยาบาลที่ไม่ได้มาตรฐาน
โดยสถิติการร้องเรียนของแพทยสภาปี สองพันห้าร้อย
มีจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คนครับ
พลอากาศตรีนายแพทย์อิทธพรคณะเจริญรองเลขา
ที่การแพทยศภาเปิดเผยนะครับว่า
การทำศัลยกรรมความงามขอให้พิจารณาความเสี่ยง

อย่าไปหลงเชื่อโฆษณาอวดอ้างรักษาเกินจริง
ควรศึกษาข้อมูลผลกระทบที่จะตามมาก่อนตัดสินใจ
และเลือกแพทย์และสถานพยาบาลที่ได้มาตรฐาน

เนื่องจากหากทำศัลยกรรมกับผู้ที่ไม่ใช่แพทย์
ก็จะส่งผลให้เกิดปัญหาตามมาได้
พร้อมแนะนำว่าผู้ที่มีอายุไม่ถึง ยี่สิบเอ็ด ปี

เพราะอาจจะมีความเสี่ยงทำให้โครงหน้าผิดรูปได้

ผู้ได้รับผลกระทบจากบริการทางการแพทย์

ทยสภามีสถิติการร้องเรียนการบริบาลการผ่าตัด

ทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน

เป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานเสริมความงาม หนึ่งร้อยห้าสิบ เรื่อง
จมูกเบี้ยวสันจมูกเอียงเป็นต้นนะครับ
ดำเนินคดีกับคลินิกเสริมความงาม
ฝ่าฝืนการโฆษณา เก้าสิบห้า คดี
ขณะที่ในปีนี้นะครับกระทรวงสาธารณสุขคาดการณ์ว่า

จะเป็นธุรกิจเด่นครองอันดับหนึ่ง

เนื่องจากกระแสการรักสุขภาพและความงามของประชาชน

ผู้ประกอบการที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
อย่างเช่นหมอแล้วก็สถานพยาบาลเถื่อน
รวมทั้งผลิตภัณฑ์ความงามที่ไม่มีคุณภาพ

ทั้งด้านสถานที่ผู้ให้บริการเครื่องมือแพทย์

หากพบสารพยาบาลที่ไม่ได้มาตรฐาน
สามารถแจ้งได้ที่สำนักสถานพยาบาล

ส่วนกรณีบุคลากรและก็แพทย์นะครับ
สามารถแจ้งไปได้ที่แพทยสภาครับ